ดาดารากันหน่อยนะฮะก็ถูกเหมือนกัน

รางวัลที่สองต่อจากรางวัลที่๑

ฟังเสียงแม่เองค่ะว่าฝันว่าอะไร
แล้วแม่ก็ตั้งใจจะซื้อเลขเจ็ดสองแต่ด้วยความที่เราไม่ค่อยซื้อนะก็เดินไปที่แผงมันมีไม่เยอะหรอก มันไม่มีเจ็ดสองค่ะแม่ก็เลย ก็มีมีคนที่ซื้ออยู่ตรงนั้นเขาบอกว่ารถมันคว่ำแล้ว
มันลงแล้วซื้อเจ็ดหนึ่งก็ได้นะอาจจะถูกคือตกใจตรวจแล้วตรวจอีกตรวจแล้วตรวจอีกแบบว่า
แล้วหันหน้ามองพ่อแบบพ่อพ่อพ่อเราอยู่กันสองคนอะ ครับ แล้วพ่อเขาเล่นโทรศัพท์ไม่เป็น

มันถูกจริงเหรอจริงค่ะ
จริงค่ะถูกรางวัลที่สองนะคะ

โอ้มายก็อดสวรรค์เมตตรามากเลยนะคะ

เมตตาให้โชคแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
คือเลขเนี่ยแม่น้องชมพู่ฝันรถกระบะ
ทะเบียนของรถกระบะจริงมันคือห้าเก้า

จากเจ็ดเจ็ดสองที่จะซื้อเนี่ยก็มาซื้อเจ็ดหนึ่งละกัน
สุดท้ายถูกรางวัลที่สองค่ะ

เพราะว่าแม่น้องชมพู่ผ่านเรื่องราวร้ายมาเยอะ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นรางวัลให้กับชีวิตนะคะ
อีกหนึ่งคนค่ะพี่ฮายอภพรนครสวรรค์นักร้องลูกทุ่ง

ถ้าคลี่นี่ไปเป็นใบพัดจีนเลยนะ

ถูกรางวัลเลขท้ายสามตัวแล้วก็บอกว่า
ขาดทุนไหมเนี่ยลงทุนซื้อไปเท่าไหร่
ลงทุนซื้อลอตเตอรี่ไปหมื่นกว่าบาท

และรางวัลเลขท้ายสามตัวทั้งหมดเนี่ยสิบสี่ใบ

แล้วเราถามว่าเลขมาจากไหน

คนที่ที่ไม่ถูกอย่าเสียใจค่ะ งวดหน้าเรายังมีโอกาส หรือไม่งั้นก็หยุดเล่นไปก่อน หยุดเล่น
ก่อน อีกสิบห้าวันเจอกันใหม่แค่นี้จบสวัสดีค่ะ พี่ฮายบอกว่าชีวิตยังมีงวดหน้าเสมอ เดี๋ยวงวดหน้ามาใหม่นะ

คุณผู้ชมคนนี้นี่เขาเห็งตลอดการจริงนะคะ
ถูกรางวัลเลขท้ายสามตัวศูนย์ศูนย์สี่จำนวนห้าใบ

แล้วเดี๋ยวจะเอาเงินรางวัลไปทำอะไรคะ
ไปผลิตเจลแอลกอฮอล์
จ่ายให้กับชาวบ้านในชุมชนต่าง
สาธุสาธุ อนุโมทนาสาธุบุญด้วยนะคะ ครับ

สำหรับดาราคนบันเทิงที่เขาแม่ดวงดีกันนะฮะ
เริ่มกันที่คุณบุ๋มปนัดดาวงผู้ดีครับ

เขียนข้อความว่าได้รับการตรวจสอบแล้ว
ฉันถูกใช่ไหมได้เท่าไหร่ทำตัวไม่ถูก
ตั้งใจซื้อสี่สามตามปีนางสาวไทย
คือเลขท้ายไม่ได้มองข้างหน้าเลย
แต่ว่าคุณบุ๋มถูกเลขหน้าครับ
หนึ่งศูนย์สาม นะฮะ สองฉบับได้เงินไป แปดพัน บาทครับ
ต่อกันที่พี่เมฆวินัยไกรบุตรนะฮะ
อยากให้พี่เขาถูกนะนะฮะ
โชคดีไม่แพ้กันถูกรางวัลเลขท้าย

เจ้าตัวโพสต์คู่กับภรรยาถือลอตเตอรี่
เขียนว่าอายุพ่อตาได้พอหอมปากหอมคอสองตัวก็ยังดี
ภรรยาซื้อครับได้ทุนคืนหกเก้านะฮะ
ได้ค่าอาหารเล็กน้อย
ไปดูอีกท่านหนึ่งครับคุณอ๋อมสกาวใจนะฮะ
ถูกลอตเตอรี่ทุกงวดกับเขาเหมือนกัน

คือเขาเรียกอะไรอวยยศให้ลูกแล้วนะครับ
คือถูกลอตเตอรี่อีกโดยถูกเลขท้ายสามตัวศูนย์ศูนย์
ฉบับและยังถูกเลขหน้าอีกสามศูนย์เจ็ดอีกหนึ่งฉบับ
รับเงินไปหมื่นหกฮะงานนี้เนี่ยพี่อ๋อมนะฮะ
เครดิตน้องจอมทัพลูกชายเลยอวยยศเป็นเจ้าพ่อจอมทัพแล้ว
เรียบร้อยเจ้าพ่อจอมทัพให้โชคนะฮะ
งวดนี้พี่อ๋อมซื้อลอตเตอรี่เนี่ยยี่สิบห้าฉบับ
ถูกรางวัลสี่ฉบับนะฮะงวดหน้าเลยขอให้เจ้าพ่อจอมทัพ
ถูกรางวัลที่หนึ่งไปเลยลูกนะแล้วปิดท้ายกันที่พ่อน้ำสองนะฮะ
คราวนี้มนต์สิทธิ์ไม่ขลังงวดนี้นะครับเจ้าตัวโพสต์รูปนั่งโทรศัพท์
แล้วก็ข้อความฮัลโหลไม่ถูกเลยงวดนี้สงสัยจะวางมือแล้วล่ะ
เจ๊งละนาวดีนะงวดนี้เล่นไป สี่พันหกร้อย งวดหน้าหยุดก่อน
โควิดระบาดหนักเก็บไว้ซื้อยากันยุงดีกว่า
คืองวดสิบหกสิงหาเนี่ยผมขอเลื่อนจะซื้ออีกทีหนึ่งกันยายน
แม้จะลองดูนะพ่อน้ำสองว่าพ่อจะอดได้จริงหรือเปล่า
จะเว้นงวดหนึ่งได้จริงหรือเปล่า แค่ท้อ ฮะ แค่ท้อแค่ท้อ เดี๋ยวถึงเวลาก็น่ามาอีกแหละ
พ่อน้ำสองแล้วแม่น้ำหนึ่งอะแม่น้ำหนึ่งงวดนี้ไม่ไม่ไม่เป๊ะเลย ไม่ไม่